พ่อรับราชการตำรวจค่ะ ส่วนแม่เป็นผู้บังคับบัญชา

กรุณาอยู่ในระยะของความคิดถึงในระยะที่ใจซึ้งซึ้ง
คือเด็กอยากเล่นกับพี่แซคใช่ไหม เอาเลยครับหยิกหน้ามึงมึงมึงอยู่แบบนั้น

แค่ลองดักก็ดักใจนั่งไว้บ่ได้ หากเจ้าหลายหากเจ้าหลายได้ยินบ่ สู้ซ่าซ่ายกกำลังซ่าออกมาสู้สู้สู้สู้ซ่าซ่ายก
ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมาวาดลีลาให้สุดเหวี่ยง
คือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
รอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายก
รอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยก
รอบที่สามจำนวนเก้ายก
และรอบที่สี่ประชันทีม

ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่า
รับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น

น้องโพสต์กวาดใจกรรมการสำเร็จ
ทำให้ทีมเด็กอ้อนพระนครคีรี
มีคะแนนทิ้งห่างทีมสมิลาพาเพลิน

เด็กใต้จะทำคะแนนตีตื้นได้หรือไม่
มาเอาใจช่วยเด็กด้วยนะครับ
ใน ร้องได้ยกกำลังซ่า

ซ่า

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขัน

ที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดในร้องได้ยกกำลังซ่า

พี่สิรินทาและพี่ไอซ์สรันยูครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่

ถ้าทีมใดที่มีชัยชนะกลับไปนะครับ

ถึงหนึ่งแสนบาท

ถ้าเผื่อว่าไม่ได้หนึ่งแสนบาทกลับไป

ในตอนนี้ขอเชิญผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีม
สู่บนเวทีซ่าครับ
ตอนนี้ก็มาถึงในยกที่หกแล้วนะครับ
นโมครับวันนี้เลือกเพลงหลวงปู่ทวดเหยียบใจนะครับผม
เราเคยมีความรักเหรอทำไมถึงร้องเพลงหลวงปู่ทวดเหยียบใจอะ
ที่น้องนโมเลือกเพลงนี้นะครับเพราะว่าเพลงนี้มีความหมายดีนะครับ
และอีกอย่างหนึ่งนะครับ หลวงปู่ทวดเป็นพระที่คนใต้นับถือ
แล้วก็เคารพท่านและบูชาท่านนะครับ
และทางน้องใบหม่อนนะครับเลือกเพลงกรุณาอยู่ในความคิดถึงนะครับผม

รอบที่แล้วหนูเลือกเพลงยากค่ะมันทำให้มีแผลค่ะ ครับผม
ทีนี้หนูก็เลยลองเลือกเพลงง่ายๆชิลๆค่ะ
จะได้คะแนนเยอะๆจากกรรมการค่ะ อื
ยกนี้นะครับผมเอาให้เต็มที่

เมื่อกี้นี้แอบคุยกันอยู่ข้างหลังม่าน
เขาบอกว่าเขารู้สึกกังวลเพราะว่าเขาเป็นหัวหน้าทีม
ไม่อยากทำให้ ทุกคนเสียกำ
ลังใจอะไร ประมาณนี้ ผมก็เลยว่าไม่เป็นไร เราทำดีที่สุดเราก็พอแล้วอะไร ประมาณนี้ครับปลอบใจก็ มั่นใจในตัวเองแค่นั้นพอ เออไม่เป็นไรอืมใช่ ถูกไอ้สิ่งที่มันผ่านไปแล้วมันผ่านไป นะครับแล้วเรา เริ่มต้นใหม่เหมือนกับเนี่ยลูกยกใหม่เนี่ยเขาเริ่มต้นใหม่แล้วเรา ต้องทำใหม่ให้ดีที่สุดใช่ครับ อ่า ผมเหมือน ผมอะประกวดมาเนี่ยสิบขวบผมไม่เคยชนะเลยนะ เกือบห้าสิบเวทีครับ กี่เวทีคุณ คุณน่าจะหยุดตั้งแต่สิบเวทีแรกแล้วมั้ง ผมมีความพยายามไหมครับ ผมไม่เคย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

ใบหม่อนจะเป็นคนร้องก่อนนะครับ
ใบมอนเรียมสะอื้นรอบที่แล้ว
เสียงของเรียมคนเก่าที่เฝ้าตามหาให้กลับสุพรรณ ทำเอาไว้ประทับอกประทับใจ
ไอร้องไห้ไปสามวันเจ็ดวันลูก
เรียมสะอื้นสะไอสะอื้นเลย
ยังกล้องอยู่ในหูเราเลยอะ

จริงแล้วคุณพ่อคุณแม่หนูทำอะไรตอนนี้

เป็นผู้บังคับ บัญชา ในกรม ตำรวจ เหรอคะ?บัญชาตำรวจอีก ทีหนึ่งตำรวจด้วย
ครับแสดงว่ามีอันนี้สูงกว่านะคะ

เป็นแม่บ้านนะครับแต่เวลาที่คุณพ่อกลับมาบ้านปั๊บ
คุณแม่จะเป็นผู้บัญชาการทันที
แล้วนอกจากนั้นควบอีกหนึ่งตำแหน่งนั่นก็คือ

เงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณพ่อไปทำมา
เข้ามาในบ้านคุณพ่อต้องรายงานกับคุณแม่

ไม่จริงหรอกค่ะแค่ดูว่ามีอยู่ตรงไหนมั่ง
อะไรแค่นั้นนะคะเป็นผู้ เป็นผู้ ตรวจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช้คำ ว่าอยู่ตรงไหนบ้าง
แสดงว่าคุณพ่อซ้อนบ่อยเหรอฮะ

ส่วนใหญ่เขาจะซ่อนอยู่แถวไหนบ้างที่เจอบ่อยสุด
ส่วนมากก็จะซ่อนไว้ในรถล่ะค่ะ

ต้องกรีดล้อออกมา หยิบ

แม่ลูกสาวคนนี้นิสัยใจคอเป็นยังไงบ้าง
ชอบกินทุกอย่างถ้าที่สิ่งที่เขาชอบอะค่ะ

แล้วก็ทอดแล้วก็กะว่าจะกินกับพ่อ

ในพี่น้องที่อยู่กันมาหกคนเนี่ย

แต่ขึ้นเวทีแล้วเราก็เต็มที่กับการแข่งขันเอาละลูกแต่ตอนนี้ใบหม่อนต้องทำหน้าที่ของเรา
ให้เต็มที่กับยกที่หกนี้นะลูกเพลงที่ใบหม่อนจะนำมาร้องเปิดยกนี่คือเพลงอะไรลูก
กรุณาอยู่ในระยะของความคิดถึงค่ะ เพลงนี้นะลูกสุดความสามารถนะ ค่ะ
กับบทเพลงกรุณาอยู่ในระยะของความคิดถึงจากน้องใบหม่อนครับ

เธอไม่ว่างไม่ว่าแต่ให้มาต้องมาทันที
ไหวไม่ไหวต้องไหวบอกอะไรให้ได้อย่างนั้น
ไม่ต้องตามใจฉันแต่หากขัดใจก็ไม่ค่อยดี
ไม่ต้องรายงานอะไรแต่รายงานหัวใจต้องมี
ยุคเร่งรีบอย่างนี้เพื่อมือดีจะฉกเธอไป
กรุณาอยู่ในระยะของความคิดถึง
กรุณาคิดถึงแต่ฉันกรุณาไม่คิดถึงใคร
อย่าลืมอย่าลืมนะจ๊ะคนดี
รู้เอาไว้คำคำแต่ไม่ทำก็ไม่บังคับ

จะจับชื่อเธอไว้นอกบัญชี
มีแฟนก็ต้องใส่ใจ
ไม่อย่างนั้นไม่เห็นต้องมี

ก็ไม่เห็นจะยากอะไร
กรุณาอยู่ในระยะของความคิดถึง
ในระยะที่ใจสูงสูง
จะพอส่งถึงกันได้
กรุณาคิดถึงแต่ฉัน
กรุณาไม่คิดถึงใคร
อย่าลืมอย่าลืมนะจ๊ะคนดี

ในระยะของความคิดถึงนะครับ

เขาร้องเพลงแบบกระหนุงกระหนิงดีเนอะ

คุณพ่อหนูต้องปฏิบัติหน้าที่นะ
แล้วกลับมาบ้านก็ต้องโดนผู้บังคับบัญชาสั่ง
ยังมีเวลาสอนร้องเพลงอีกเหรอลูก
ก็วันไหนที่ไม่โดนผู้บังคับบัญชาสั่ง
ก็จะมาช่วยผู้บังคับบัญชาสอนค่ะ อ๋อ

ชอบค่ะ ดีมากเลยลูก
คิดแชร์ นะครับ
นี่คือกำลังใจเล็กน้อยจากคุณแม่

แต่ต้องมาฟังคณะกรรมการก่อนนะลูกนะว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมไหม

แล้วเราก็ตราตรึงกับภาพตรงนั้น

คือมันเป็นเพลงที่ร้องง่ายเกินไปสำหรับใบหม่อนอะ
มันเป็นทางเพลงแบบนี้นะคะ
แต่ถามว่ามันร้องดีไหมร้องดีอยู่แล้ว

มีเบสิกมีมาตรฐานที่ดีอยู่แล้วลูก
เพียงแต่ว่าอยากจะเห็นใบหม่อนที่แบบ

มันถามว่ายากไหมก็ไม่ได้ยาก

แม้กระทั่งตัวพี่เป่าวลีเองมาร้องเพลงนี้

เสียงลูกทุ่งดั้งเดิมได้ดีมากเลยนะครับ
แต่ว่าพอพี่เปล่ามาร้องเพลงนี้ปุ๊บเนี่ย

เปล่าใช้วิธีการร้องแบบป๊อป

เพลงมันเลยหนักเกินไปกว่า
กว่าน้ำหนักจริงของตัวเพลง

ว่าเวลาใบหม่อนจะเลือกเพลงมาร้องเพลง

เพราะมันคือคะแนนที่จะทำให้เราได้

ใช่ไหมครับเพลงยากยากอะ
เหมาะกับใบหม่อนเชื่อพี่

กรุณาตั้งชื่อเพลงให้สั้นกว่านี้ฮะ

กรุณาอยู่ในระยะ

แต่ช่วงตรงท่อนแรกมันจะดูงึมงำไปนิดนึง

แต่ความสามารถดีอยู่แล้วนะฮะ
อย่าลืมพัฒนาต่อไปครับใบหม่อนขอบคุณครับ
ที่ของใบหม่อนแล้วแต่ตอนนี้จะเป็นหน้าที่ของอีกฝั่งหนึ่งนะครับ

เขาจะต้องขึ้นมาทำความฝันของเขาให้ได้

ขอบคุณครับพี่แน่ๆเลย รอเฟี้ยว
เป็นใครไปไม่ได้นอกจากคุณเสนาหอย
ลองดังก็ดักใจนั่งไว้บ่ได้ หากเจ้า
หลายฮักเจ้าหลา
ตอนนี้ทีมสมิลาพาเพลินของเรานะคะ

พวกเราจะสู้ต่อไปค่ะ
ทุกคนมาเชียร์พี่นโมเร็ว

จริงแล้วนโมมีไอดอลด้วยเหรอเห็นบอก

เขามีความ ไม่ทายกันแล้วกัน หน้าตาหล่อ อ๋อขอบคุณครับพี่แน่ๆเลย ๆยังยังไม่ทันบอก
ได้นอกจากคุณเสนาหอย ขอบคุณนะ ดูดูดูดู อะไรฮะ ไม่ใช่

แม้ทุกอย่างที่พูดมาอยู่ในตัวพี่หมดเลย
ใครอะครับอยากรู้จังเลยครับ

ขอเปิดตัวไอดอลของน้องนโม

นี่คือไอดอลของน้ำโมเหรอ ฮะ จริงเหรอลูก ลูกบ้าน ครับผมผมเป็นไอดอลของเด็กๆอ่าหลายๆคนครับผม ทำไมถึงชอบพี่แซคเออ พี่แซคตลกแล้วก็สนุก แซคเนี่ยต้องพูดเรื่อง
ถ่ายทำแล้วจะกลับบ้านอะกอดขากอดแข้งร้องไห้ไม่อยากกลับ เดี๋ยวเดี๋ยวขโมยกระเป๋าตังค์เด็กเหรอฮะ ยังไงยังไงเล่ากันซิเล่ากันซิพี่ชายคนนี้เขาดียังไงลูก นอกจากเขา
เก่งแล้วเขาตลกแล้วอะลูก ร้องเพลงเพราะครับตั้งแต่ได้ฟังเพลงแรกของพี่แซคครับก็ชอบครับ เพลงแรกของพี่แซคชื่อเพลงอะไร

เราเคยเจอกันครั้งหนึ่งแล้วครับตอนไปห้างอะไรสักอย่างนี่นะครับ

หัดใหญ่ครับผมมีโอกาสได้ ขึ้นร้องเพลงกับน้องด้วย
แล้วก็วันนั้นน้องน่าจะร้องชนะด้วยนะครับ

แล้ววันนี้นโมจะมาในบทเพลงอะไรครับ

โอ้โห เพลงใหญ่มาก
ตายรักจริง ไม่ปลิ้นปลอกหลอกกลิ้ง
หญิง คนไหน รักใคร รักจริง รักยิ่งใหญ่
ยอมมอบใจ ไปให้
คนตายใจดี แม้น้องไม่เชื่อพี่
ดีแค่ไหน
งล่างแต่งงานดูก็ได้
เพื่อให้หายกังวล
หลวงปู่ทวดเหยียบใจ
ใจพี่ใส ผ่องแผ้ว
เหมือนแก้วบน
มั่นใจเถิดน้องไม่มองมน
เมื่อรักคน ปากตา
คน ตายรักจริง ถ้าปลิ้นปลอกกลอกกลิ้ง
หญิงคนไหน
ให้หลวงปู่ทวดอวดช้างให้
ลงโทษได้ ทันที

พี่ไอมันเป็นยังไง โอ้โห คือรู้สึกน้ำโมนี่แบบ
อ่าแบกความหวังของทั้งทีม ไว้ คือพี่ไอเห็นว่าน้ำโมเนี่ย เต็มที่มากกับการร้องเพลงนี้มันเหมือน มันเหมือนเวลาคนลงสนามแข่งอะ ความตั้งใจ อือฮึ
แล้วสู้แบบสุดใจขาดดิ้นมากร้องจากหัวใจเอาออกมาทั้งใจจริงๆ
มันเกินร้อยเปอร์เซ็นต์จริง ๆ นะที่น้ำโมทำอะแต่ว่าข้อควรระวังอย่างหนึ่งของน้ำโมคือ
น้ำโมอะใช้เสียงเยอะมาก แล้วสิ่งที่พี่ไอซ์สังเกตได้ตอนนี้คือ มันมีอาการบาดเจ็บในเรื่องของการใช้เสียง หลวงปู่ทวดเหยียบใจ ใจพี่ใส ผ่องแผ้
นโมต้องรู้จักวิธีการบำรุง วิธีการซ่อมแซม เพื่อให้มันอยู่กับนโมตลอดไป

พี่ไอให้นโมเกินร้อยร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบไปเลยครับ

นโมทำให้เห็นเลยนะคะว่านี่คือความรับผิดชอบของนโมไง
ความรู้สึกของเขาที่เขาบอกว่าเขาเป็นผู้นำทีม
นี่คือสิ่งที่เราเห็นสื่อมาให้เราได้รับรู้เลยว่า
นโมสุดยอดของความรับผิดชอบอยากจะให้ได้สิ่งที่ทุกๆคนรอคอยอยู่นะลูก
ในเรื่องของการร้องเพลงอาจจะต้องเติมนิดนึงนะลูก
เพลงที่ร้องวันนี้คือร้องด้วยความตั้งใจสุดเลยอะ
เอื้อนมันทุกเรื่องเลยเอื้อนเอื้อนเอื้อนเอื้อน
ถ้าหากว่าเราจะใช้การเน้นคำนะคะ
แล้วเอาความหมายของสิ่งที่เรากำลังจะสื่อ เช่นคำว่าทันที

แค่นิดหน่อยตรงนี้เราสามารถที่จะเน้นแล้วก็ขมวดคำได้
ลงโทษได้ทันที
เห็นไหม กับทันที อะไรอย่างนี้

โอเค ถ้างั้นเอาให้ทันนะลูก
น่ารักมากครับเก่ง
จังหวะดีมาก พี่หอยนะจ๊ะ

ซึ่งทั้งรู้ว่าเล่นไม่ค่อยดี
แต่ก็สู้อย่างเต็มที่
แต่แม่อะไร อะไรเอ้ย
อะไรโหอะไรแม่ลิเวอร์พูลโหอะไร ผมแค่

ไม่ส่วนตัวพี่ทั้งตัวเลย
ทั้งตัวและหัวใจอยู่ที่แมนยู
ใครก็บอกเล่นไม่ดีใครก็บอกอ่อน
กลับเข้ามาเรื่องเพลงดีกว่า
ผมไม่วิเคราะห์อะไรทั้งนั้นนอกจาก
อยากจะให้น้องนโมปรึกษาพี่ไอซ
ถ้าเริ่มจากเด็กแล้วออกเสียงให้มันถูกต้อง
เส้นเสียงตรงนี้มันควรจะวางไว้ตรงไหน

หรือไม่ก็ไปศึกษาแล้วออกเสียงให้ถูกต้อง
ครับขอบคุณฮะ ขอบคุณครับ
เพลงที่นโมนำมาร้องในวันนี้นะครับ
คุณผู้ชมและก็คณะกรรมการครับ

เป็นความหวังของนโมที่จะทำเพื่อน้องนาโนของเขาด้วยในวันนี้

นี่คือหัวใจของพี่ชายที่รักน้องรักทีมแล้วก็รักบ้านเกิดของเขาด้วยครับ

สักวัน จะถึงฝันครับผม
แล้วก็พี่แซคจะเป็นกำลังใจให้ตลอดครับ
และทีมผู้ชนะในยกที่หกนี้คือ
กรุณาอยู่ในระยะของความคิดถึงในระยะที่ใจซึ้งซึ้ง
จะพอส่งถึงกันได้ คนตายรักจริง
ขอเชิญน้องจากทีมเด็กซ่าทั้งสองทีมสู่บนเวทีครับ

เด็กทุกคนนะสดใสล่าเริงอยู่ตลอดความซ่ายังมีอยู่เต็มเปี่ยมใช่ไหมลูก

เมื่อสักครู่นี้ฟังพี่ชายร้องเป็นไงครับ
ผ่านมากครับ อ่า

ก่อนที่คณะกรรมการจะให้ทีมไหนเป็นฝ่ายชนะนะครับคุณผู้ชม
มาฟังจากปากพี่เลี้ยงก่อนครับว่าเมื่อสักครู่เป็นยังไงพอใจคุณไหมครับ
บอกได้เลยว่าฟังนโมร้องจบนะครับผมรู้สึกโล่งใจมากครับผม
เขาคือผู้นำทีมเขาจะทำให้คนอื่นแพ้ไม่ได้แต่พอทำออกมาแล้วทำได้ดีเกินคาด
ฉลุยพูดได้คำเดียวเลยว่าเฉียบครับผม

กำลังใจนะครับจากพี่เลี้ยงนะครับสุดแสบ
ใบหม่อนนะครับก็ร้องเป็นสไตล์ของตัวเองก็ทำได้ดีออกมาดีครับผม
สำหรับผลตัดสินในครั้งนี้จะเป็นยังไงก็ขอให้เพิ่มความพยายามให้กับตัวเอง
เพิ่มไฟให้กับตัวเองนะครับผมสักวันจะถึงฝันครับผม
แล้วก็พี่แซคจะเป็นกำลังใจให้ตลอดครับ

กรรมการทั้งสามท่านตอนนี้คะแนนอยู่ในมือของท่านแล้วนะครับ
รอบที่หกนี้ทั้งสามท่าน จะให้ ทีมไหนเป็นฝ่ายชนะครับ

แต่ถ้าวันนี้ทีมเพชรบุรี
ได้คะแนนไปอีกหนึ่งคะแนนจะหนีไปเลยนะครับ

สมิลาภาพ
เป็นฝ่ายชนะในรอบที่หกครับ

รู้สึกดีใจครับที่

คนที่ภูมิใจมากแล้วยิ้มด้วยนะครับ

ในโลกเลย เห็นรอยยิ้มของน้องแล้วนะ
นี่แหละลูกคือผลงานที่เราตั้งใจนะลูก
ส่วนใบหม่อนแล้วลูกเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างครับ

ตอนนี้นะครับทีมเด็กอ้อนพระนครคีรีจากเพชรบุรีมีคะแนน
ส่วนทีมสมิลาพาเพลินจังหวัดสงขลานะครับมีคะแนนสะสมอยู่ที่สองคะแนนเป็นสี่ต่อ
คุณผู้ชมครับหกยกผ่านไปแล้วในรอบที่หนึ่งยังเหลืออีกสามยกนะครับจะครบเก้ายก
เพราะฉะนั้นในยกต่อไปช่วยกันเป็นกำลังใจเชียร์เด็กทั้งสองทีมนี้ด้วยนะครับ
ที่เขาจะมาสู้เพื่อบ้านเกิดของเขาในร้องได้ยกกำลังซ่า
ในยกที่หกนะครับจบไปแบบสองรสชาตินะครับผมและครั้งหน้านะครับในยกที่เจ็ดนะครับเป็นการเจอกันนะครับผม
พฤษภาคมนี้ร่วมสนุกตอบคำถามประจำสัปดาห์กับกิจกรรม
ร้องได้ยกกำลังซ่าและอามาโดเพื่อลุ้นรับกิฟเซตจากอามาโด
มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สัปดาห์ละ สิบ รางวัล
สนับสนุนโดยอามาโด ลองยิ้มให้แม่ยกใจละลายสิลูกนี่ โอ้ เฮ้ย
ยิ้มผูกมิตรยิ้มผูกมิตร คนหั
หัวใจโทรมเป็นลมหมดแรง เพราะคนชื่อแดงหลบลี้นี่นา

พรุ่งนี้เริ่มใหม่เอาใหม่ ลมอายคำนี้เหงายิ่งหอบใครมาท